เรื่องราวหลังเกมนั้นถือว่าเป็นสิ่งสำคัญที่เราอยากจะได้ฟัง

กิติศักดิเสนาเมืองที่แจ้งเกิดกับการเป็นโค้ชที่เวียดนามนะครับ
จากการค้าแข้งแล้วก็แขวนสตัสที่นั่น
เขาให้สัมภาษณ์ว่ารู้สึกเซอร์ไพรส์มากนะครับ
เหมือนกับที่เคยเอาชนะเวียดนามมาแล้ว
แต่ว่าไม่คิดว่าการยิงชนะ สามศูนย์ ด้วยการบุกมาชนะ

ก็ต้องการอย่างน้อยหนึ่งแต้มด้วยซ้ำไป
โชคดีมากครับการได้สามคะแนนนั้นถือเป็นโบนัส
เนื่องจากการบุกมาเยือนเวียดนามที่เต็มไปด้วย
ดาวรุ่งฝีเท้าดีมากมายนั้นไม่ใช่งานง่าย
จากนั้นครับยังต้องรับมือกับแรงกดดัน
ในการลงสนามต่อหน้ากองเชียร์นับ สี่หมื่น คน
ซิโก้ก็ชื่นชมนะครับลูกทีมที่เล่นได้ตามการแผนที่วางไว้
เพื่อนทุกคนทำงานหนักมากเพื่อให้แฟนบอลไทย

เพราะว่าเกมอุ่นเครื่องกับทางฮ่องกง
ที่ชนะแค่หนึ่งศูนย์นั้นเล่นกันไม่ดีเท่าไหร่สุดท้าย
ได้ชัยชนะที่ต้องการส่วนเรื่องการไปเล่นบอลโลกรอบสุดท้าย

อย่างแท้จริงนั้นคือทีมชาติไทยครับ
เรากดดันนะครับไม่ให้เขาเล่นตามแผนตามวิธีการนะครับ
ฉะนั้นวันนี้เราต้องการสามแต้มนะครับ
แต่วันนี้เด็กทุกคน ตั้งใจแล้วก็มีสมาธิกับเกมนะครับ
นั่นคือที่มาของชัยชนะวันนี้นะครับ

วันนี้เราไม่คิดว่าเราจะชนะสามลูกนะครับ

ฉะนั้นแมทหน้าเนี่ยยังไต้หวันเรายังให้ความสำคัญอยู่
แล้วก็ เกมสุดท้ายก็กับอีรักษ์นะครับ
เวลาเราชนะชนะด้วยกันแพ้แพ้ด้วยกันนะครับ
กุนซือของญี่ปุ่นครับโทชิยะมิอุระ

เพราะว่าครึ่งแรกนั้นทำผลงานได้ดีแต่สุดท้าย
ถอดใจจากการเสียประตูแรกที่เกิกฤทธิยิงเข้าไปครับ
เตะท้อมากแล้วก็บอกว่าทีมไทยนั้นเป็นคู่แข่งที่แข็งแกร่ง
และมีผู้เล่นสร้างสรรค์เกมได้หลายคน
ซึ่งหลังจากทีมเสียประตูเพิ่ม
ผู้เล่นของทีมก็เริ่มที่จะเล่นไม่ตามแผนแล้ว
นอกจากนี้ยังบอกอีกว่าเวียดนามนั้นคงต้องใช้เวลาอีกนานครับ
กว่าจะยกมาตรฐานให้เทียบเท่ากับทีมไทยได้
ตารางคะแนนดูหน่อยครับเพื่อความชื่นใจนะครับ
ไทยนำเป็นจ่าฝูงสี่นัดสิบแต้มนะครับ
ถ้าเกิดว่าเหลือสองเกมอย่างน้อยไทยเก็บชัยชนะเกมหน้านะครับ
กับทางไต้หวันได้มีสิบสามแล้วไปเกิดปฏิเหตุ
แพ้อีรักษ์ในการบุกไปเยือน สิบสาม คะแนน

เพราะว่าที่สองอย่างอีรักษ์ถ้าเขาเหลือโปรแกรมอีกสามเกม
เก็บเก้าคะแนนเต็มก็จะมีสิบสี่แต้มนะครับ

ไล่มาเต็มคะแนนก็ยังไม่ถึงสิบสามแต้มนะครับ

ไปเรียบร้อยแล้วครับเหลืออย่างเดียวคือจะเป็นแชมป์กลุ่ม
หรือว่าเป็นที่สองเท่านั้นส่วนที่สามเวียดนามนั้น
ยังไม่ตกรอบทีเดียวนะครับมาลุ้นได้ในการเจอกับอีรัก
เพราะว่าโปรแกรมนัดหน้าชนะไต้หวันพวกเขาจะต่ออายุได้
แต่ถ้าเกิดไม่ชนะไต้หวันเรียบร้อยครับเก็บฉากตามไต้หวันแน่นอนนะครับ
นี่คือสถานการณ์ของกลุ่มเอฟที่ทีมไทยนั้นถือว่าได้เปรียบ
ในการเข้าสู่รอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายมากครับ
แกรมที่เหลือในกลุ่มนี้สิบสองพฤศจิกายนไทยเปิดหัวก่อนนะครับ
เจอกับไต้หวันจากนั้น สิบเจ็ด พฤศจิกายนไต้หวันเจอกับอีรัก
แล้วก็ ยี่สิบสี่ มีนาคมปีหน้านะครับอีรักษ์เจอกับไทย
แล้วก็เวียดนามเจอกับไต้หวันปิดท้ายครับ
วันที่ยี่สิบเก้ามีนาคมอีรักษ์จะเจอกับเวียดนาม
ซึ่งคาดว่าถ้าไม่มีอะไรผิดฟอร์มนะครับ
อีรักษ์ก็อาจจะตัดที่สองกับทางเวียดนามก็ได้
หรือว่าอย่างน้อยถ้าเกิดเราไปพลาดก่อน
เราเข้าที่สองทางอีรักษ์กับเวียดนามเนี่ยเขาก็จะมาตัดกันนะครับ
อีกทีหนึ่งต้องดูเลยครับว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไร
แต่ไทยอยู่ในโผล่ของการเข้ารอบแน่นอนครับ
โปรแกรมถ่ายละสดนัดต่อไปของไทยรัฐทีวีนะครับ
เป็นเกมไหนไปไม่ได้นอกจากการเปิดบ้าน
เจอกับไต้หวันสิบสองพฤศจิกายนที่ราชมังคลากีฬาสถาน

ทุกคนก็เชื่อว่าไทยจะเก็บสามคะแนนแบบชื่นมื้นอีกครั้งหนึ่งครับ